เพราะมันคือความสามารถของน้องเด็กไทย
ดูแล้วต้องบอกว่าเด็กไทยไม่

ชึง ปองปองชึงชึง โอ้
สนุกสนานมากมายไก่กอง

เห็นไหมว่าจังหวะเขากระโดดยงเยง
ไม่ใช่เป็นจังหวะการเต้นของเขานะ

ดูดิถนนอย่างนี้แล้วให้ไปเต้นแบบถอดรองเท้ากระโดดดิเป็นผมผมก็
ไม่ใช่เป็นท่าของเขาเป็นการรำมวยไทยประกอบเพลง
ถูกต้องเลยเนี่ยประกอบเพลงปลงโป้งชึงได้อย่างพร้อมเพลงกันจริงเห็นไหม
ทุกสเต็ปทุกท่าเนี่ยโอ้โหแคล้วคล่องว่องวัยแล้วก็เป็นท่าที่แข็งแรงมากด้วยนะคะ ซ้อมมา
ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นความสามารถของน้องนักเรียนโรงเรียนวัดเสาหินจังหวัดเชียงใหม่
เขารวมตัวกันมาค่ะฝึกซ้อม
อันนี้เป็นการซ้อมนะเดี๋ยวจะมีการไปแข่งขันไปโชว์ด้วยนะคะ
เป็นการเต้นรำไทยประยุกต์ค่ะ
ในโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ที่ทางเทศบาลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาจัดขึ้นนะคะ
งานนี้ก็เรียกว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศักยภาพของเด็กเข้ามารวมตัวกันจัดงานนี้
น้องแต่ละคนก็งัดเอาฝีไม้ลายมือในการแสดงในการออกท่าทางในการที่แสดงถึงทักษะความสามารถด้านกีฬาด้วยมันผสมผสานกันหลายอย่าง
ทักษะด้านดนตรีก็ต้องมีเพราะต้องเต้นประกอบจังหวะก็ต้องทำให้ได้ด้วยนี่ถือว่าเป็นความสามารถสุดยอดมาก
มาปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนนี้หน่อยเลยนะคะ จริงๆแล้วเราเคยเห็นนะ ในลักษณะของการแสดงแบบนี้ เชื่อว่าคงมีหลาย ๆ ที่ที่ทำด้วยเหมือนกัน ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคีตะมวยไทย
เป็นทั้งการออกกำลังกายด้วยนะเป็นการโชว์ด้วยนะคะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ไปต่อกันอีกหนึ่งคลิปค่ะ
นี่คลิปน้องคนนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
เห็นแล้วคุณผู้ชมจะต้องอึ้งและทึ่งแน่นอน
ได้ไม่ต้องตำ อ๋อ ไม่ได้นี่ต้องทำนี่ ทำได้ทุกข้อไหม ไม่ ทำได้ทุกข้อหัวหวันตำไม่ได้ หลายข้อแต่ตึ้งคุณครูไม่ให้ตำบอกว่าข้อไหนที่ตำไม่ได้ไม่ต้องตำไปมัน ตำไปแล้วพิษเบา อ้าวที่บอกว่าอึ้งและทึ่ง
เพราะอึ้งและทึ่งในความสามารถในการทำข้อสอบของน้องคนนี้
ฉันอึ้งในคำตอบมากกว่าค่ะ

ทำได้ ทำได้ถูกข้อแต่ว่าบางอันก็ทำไม่ได้

ไม่ต้องทำเที่ยวเวลาเปล่า

น่ารักมากจริงๆ
ดิฉันเชื่อว่าคนมีลูกเนี่ยก็คงจะเข้าใจความรู้สึกนี้
เวลาที่ลูกออกจากห้องสอบเราก็ลุ้นใช่ไหม
คุณผู้ชมว่าลูกเราจะทำข้อสอบได้หรือเปล่า

ส่วนท่านนี้คุณแม่ท่านนี้ก็คุยกับลูกชายของตัวเอง
ชื่อว่าเด็กชายรุจินบอินทะเรืองหรือว่าน้องอันนะคะ
ก็ถามถ่ายอย่างที่คุณใบตองได้เล่าอีกครั้งหนึ่งนี่แหละ

ครูบอกนะว่าข้อไหนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ

ทุกข้อแต่บางอันก็ทำไม่ได้
ผมว่านะประโยคแบบนี้มันคุ้น
น้องใบตองลองพูดประโยคนี้แบบอาจารยิ่งศักดิ์ดิ

ไม่ต้องถึงกับขยับ
เป็นแบบว่าที่มาสำหรับบางคนที่ส่งกระดาษเปล่า ค่ะ

ก็ครูบอกว่าไหนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
สรุปว่าคือไม่ได้เลย

แต่สำหรับน้องอันคุณผู้ชม

นี่ผลการสอบต้องยกนิ้วให้จริง
เพราะว่าน้องอันผ่านได้เข้าศึกษาต่อโรงเรียนวัดชัยชุมพลระดับชั้นปหนึ่งจ้ะ
ดูท่าดีใจของน้องอันหน่อยโอนปรบ มื อ ปรบ มือเ ลยแม่

จ้ะ ส่วนนี้ ไม่น่าไปไหนต่อแล้วอยู่ตรงนี้แหละ

ดิฉันอยากจะบอกคุณแม่บ้างเลยย้อนวัยกลับไปตอนเด็กว่า
ทำได้ทุกข้อเลยแต่ครูบอกว่าข้อไหนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ